สต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้ สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี โดยแจ็ควัชรพลฝึกใจดี สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
วัชรพลฝึกใจดีกันเป็นประจำเหมือนเช่นเคยนะครับ
และสถานีผีดุของเราครับยังคงอยู่ในธีมเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลอยู่ฮะ
และแขกรับเชิญของพวกเราชาวสถานีผีดุในค่ำคืนวันนี้นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
คุณระดานั่นเองครับสวัสดีครับคุณระดาครับ

มาพร้อมกับเรื่องที่มีชื่อว่าก่อนจากไป

เป็นประสบประสบการณ์ของเพื่อนค่ะนะคะ

เพื่อนก็คือบอกก่อนว่าชื่อคุณนุ้ยนะคะ
คุณนุ้ยคนนี้ก็คือเป็นเป็นเพื่อนสนิทกัน
ก็จะมีเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้ฟังอยู่บ่อยๆนะคะ
จนกระทั่งมีเรื่องของคุณย่า

ปีนั้นเนี่ยคุณย่าป่วยเป็นโรคเบาหวานอยู่สักประมาณ
ก็สองสามปีเขาออกโรงพยาบาลอย่างนี้ค่ะบ่อย
เพราะว่าเหมือนคุณย่าเนี่ยจะเป็นหอบด้วยนะคะ

แล้วก็มีเหมือนเป็นโรคแทรกซ้อนของคนเป็นเบาหวานนะคะ

คุณย่าก็ มีเข้าโรงพยาบาลออกมาพักที่บ้านบ้างนะคะ
ที่บ้านเนี่ยก็คือจะเป็นในลักษณะของบ้านของคุณย่าเอง

แต่ว่าคนละบ้านกับคุณนุ้ยนะ
ค่ะจากนั้นนะคะคุณนุ้ยก็ได้ไปดูแลคุณย่าบ้าง
วันไหนที่ไปดูแลคุณย่านะคะก็จะมีมีการ

คุณย่าวันนี้วันนี้จะมาเยี่ยมนะอะไรอย่างนี้
คุณย่าก็บอกว่าแล้วเก็บผ้าหรือยัง
รู้ได้ยังไงว่าซักผ้าเสร็จแล้วก็ตากผ้าไว้
ก็คือหลายๆครั้งที่คุณย่ามักจะทัก
อะไรที่เหมือนกับอยู่อีกบ้านนึงแต่มาทักอีกบ้านนึงอะไร
คือทั้งสองบ้านเขาใช้ชีวิตที่แยกกันอยู่
คุณนุ้ยเนี่ยเขาก็ทำนู่นทำนี่แต่พอวันไหนที่มาเยี่ยมคุณย่า
คุณย่าก็จะทักกับสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้
ใช่ค่ะ ใช่ เช่นเก็บผ้าหรือยัง เออรู้ได้ยังไง

คุณนุ้ยก็ไปเยี่ยมคุณย่าอย่างนี้อยู่บ่อย
คุณย่าก็จะบอกว่าคุณย่ามีกุมารกระซิบนะ
กุมารกระซิบจะเหมือนพูดทีเล่นทีจริงอะไรอย่างนี้ค่ะ
จะเป็นคนมีเซนต์มีรังสังหรณ์ต่าง
จะเล่าอะไรให้ฟังอยู่บ่อยนะคะ
พอหลังจากนั้นนะคะก็มีการเข้าโรงพยาบาล
ก็ออกมาอีกทีนี้ต้องมาอยู่บ้านคุณนุ้ย
เพราะว่ารอบนี้อาการหนัก ก็คือมีอาการของโรคหอบเนี่ยกำเริบหนักมาก
แล้วก็คุณย่าเนี่ยต้องมาอยู่บ้านคุณนุ้ยเพราะว่าอากาศถ่ายเทสะดวกกว่าที่อยู่ที่บ้านตัวเอง
จากนั้นเมื่อนอนอยู่บ้านคุณนุ้ยก็ได้มีการทัก
นอนอยู่ก็บอกว่าลำสวยจังเลยอุ้ย
เกิดมาเนี่ยไม่เคยเห็นใครลำสวยขนาดนี้มาก่อนเลย อืม
แล้วคุณนุ้ยก็บอกใครย่าคุณย่าก็บอกว่า
ก็นั่นน่ะสวยมากเลย ดูสิชุดเชิ้ตหน้าตาสวยหมดชุดสวยมากเกิดมาไม่เคยเห็นชุดแบบนี้เลย

พอจากนั้นคนนี้ก็บอกไม่มีย่าหนูไม่เห็น
คุณย่าก็จะบอกว่าเขายิ้มใหญ่เลยไม่เห็นเลยนะ

คุณนุ้ยก็เลยเหมือนกับว่าคุณย่าเห็นแบบนี้เนี่ยเหมือนคิดสงสัยอยู่เป็นในใจอะค่ะว่า
จะมีรางสังหรณ์อะไรหรือเปล่า
เหมือนกับเอาจริงเหมือนกับว่าเพ้อคุณย่าอาจจะเพ้อแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันมองได้สองอย่างคือบางทีอาจจะเป็นเรื่องของอาการเจ็บป่วยของคุณย่าแหละ
อาจจะมีอาการเพ้อหรืออาจจะเห็นจริง นั่นน่ะสิค่ะ
อาจจะเห็นจริงๆหรือเปล่า เพราะว่าบ้านคุณนุ้ยก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน นะคะ ครับ
พอจากนั้นนะคะคุณย่าป่วยหนักแล้วอืม
โรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลเอกชนใจกลางกรุงเทพนะคะก็เมื่อปีห้าสี่ก็นานมากละ
พอเข้าโรงพยาบาลรอบนี้ ก็อย่างที่รู้กันว่าอาการหนักมากนะคะ ก็เลยเสียชีวิต อืม
พอคุณย่าได้เสียชีวิตลงจากนั้นนะคะ ทางโรงพยาบาลก็จะมีการมาถามกับทางญาติว่า
พร้อมที่จะอาบน้ำแต่งตัวให้คุณย่าหรือไม่นะคะหรือว่าจะให้ทางโรงพยาบาลเป็นคนทำให้
ทีนี้คุณนุ้ยกับญาติก็บอกว่า เดี๋ยวทำเองดีกว่า เป็นวาระสุดท้ายล่ะ ก็เลยอยากทำให้ย่าให้ดีที่สุดนะคะ เวลาเนี่ยเป็นเวลาอยู่ที่ประมาณ
เขาก็จะทำการปิดแล้วล่ะค่ะในเรื่องของการที่จะต้องนำศพออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่คุณนุ้ยและญาติก็ต้องไปอาบน้ำก่อน ก็มีการเข็นกันเข้าไปที่ห้องดับจิตนะคะ ก็เข็นคุณย่าไปรอละคุณย่าไปรอเสร็จก็
ญาติก็ไปจัดการนู่นนี่นั่นเสร็จก็มาที่ห้องดับจิตนะคะ
พอเข้ามาที่ห้องดับจิตปุ๊บที่ห้องเนี่ยตรงกลางห้องจะเป็น
เขาจะเป็นห้องโล่งโล่งแบบ
ห้องเปล่าเลยค่ะห้องสี่เหลี่ยมเลย
ตรงกลางห้องก็จะเป็นเหมือนซิงค์ล้างจานค่ะ
แจ๊คเคยเห็นซิงค์ล้างจานที่เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวนะคะ
เอาเป็นว่าตัวคนนอนได้คนหนึ่ง
เป็นสแตนเลสขึ้นมานะคะ โดยที่เหมือนเป็นหลุม
แล้วก็ข้างบนก็เป็นตะแกรงเหล็กวางพาดอยู่นะคะ
พอหลังจากนั้นคุณย่าก็ได้ทำการนอนบนนั้น
ก็อาบน้ำนะคะ ปะแป้งหวีผมแต่งตัวให้คุณย่าแบบอย่างดีเลยนะคะ
เพราะว่าเนื่องจากเป็นวาระสุดท้ายของชีวิต
เราก็เลยเหมือนกับทำไปด้วยเสียใจไปด้วยก็เศร้าไปด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ในขณะนั้นที่ความรู้สึกหลายๆอย่าง

มันปนกันเข้ามาอยู่ในสมองมันเยอะมาก

สายตาเนี่ยเหมือนกับหางตาก่อนตอนแรกมันหางตาก่อน
เห็นมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งนะคะใส่กระโปรงสีแดง
กระโปรงสีแดงเสื้อสีขาวนะคะ
เหมือนชุดทำงานออฟฟิศอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เดินออกมาเหมือนใส่รองเท้าแตะแต่ทาเล็บสีแดงนะคะ
คุณนุ้ยเลยคิดว่าอะถ้าคนเขาใส่รองเท้าแบบนี้หรืออะไรเขาก็น่าจะ
เป็นเจ้าหน้าที่ เหมือนสบายสบายชิวๆเหมือนเดินมาเพื่อหยิบอะไรบางอย่างในห้องนั้นนะคะ ในขณะนั้นคุณนุ้ยก็ไม่ได้สนใจอะไร เหมือนกับมาหยิบนู่นหยิบนี่ก็คือ ไม่ได้สนใจ จนกระทั่งผู้หญิงคนนั้น
หายเข้าไปในอีกข้างหลัง ข้างหลังก็ก็ตอนแรกคุณนุ้ยก็ยังไม่ได้สังเกตว่าเป็นอะไรนะคะ พอจากนั้นก็ทำเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งมาอีกแล้วค่ะ เห็นอีกแล้วทีนี้คุณนุ้ยก็บอกว่าอาทีนี้ไม่ได้เห็นหางตาละ
พอมาก็หันไปมอง พอหันไปก็เหมือนกับไม่ใช่คนไทยนะคะ
ลักษณะเหมือนจะเป็นคนจีนผมยาวเลยสวยค่อนข้างสวยทีเดียว
คุณนุ้ยก็บอกว่าพอเห็นเขาก็เดินมาพอคุณนุ้ยหันไปก็คือคนเราลักษณะปกติจะไม่จ้อง
เราก็จะไม่จ้องเขา ก็เห็นก็ผ่านไปผ่านสายตาไปก็กลับหันกลับมาทำภารกิจตัวเองต่อ
พอหลังจากนั้นก็เห็นผู้หญิงคนนี้เหมือนก้มหาอะไรอยู่หยิบอะไรสักอย่างในห้องอะค่ะ
เหมือนกับแบบเหมือนคนทำงานแล้วไม่หยิบของอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณนุ้ยก็เขามาเอาอะไร
จากนั้นก็เดินหายไปข้างหลัง ทีนี้ก็ก็เลยหันไปมองข้างหลังนะคะ
ในใจตอนนั้นไม่ได้คิดถึงเรื่องลี้ลับ ไม่คิดถึงเรื่องผีเรื่องสาง
ไม่ได้คิดอะไรเลย หันไปก็คือเป็นเป็นฉากเขาเรียกว่าเป็นผนัง
ผนังแบบกั้นเลยนะคะผนังกั้นแล้วก็มันจะไม่มีประตูนะคะพี่แจ๊ค
แต่ลักษณะจะเป็นเหลื่อมอย่างเงี้ยค่ะนึกออกไหมคะจะเป็นแบบเหมือนเหมือนตรงเนี้ย
มันเหลื่อมออกมานิดนึงแล้วตรงนี้เป็นผนังนะคะเข้าไป
แล้วตรงนี้เป็นทางที่เข้าไปได้นะคะเหมือนลักษณะเหมือนกับแบบเป็นฉากกั้นแค่นั้นเอง
เหมือนให้เหลื่อมเข้าไปอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเท่านั้นคุณนุ้ยก็อ๋อข้างหลังเป็นออฟฟิศ
สงสัยเป็นสำนักงาน คิดว่าน่าจะเป็นพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย เจ้าหน้าที่ ก็ทำต่อไปทำต่อไปเรื่อยๆ
ออกมาอีกแล้วค่ะทีนี้ก็เดินออกมาอีกคุณนุ้ยเขาก็ รอบแรกเนี่ยเขายังไม่ได้สังเกตถึงขนาดที่ว่าทาเล็บแดงอะไรนะคะ
ก็คือมาสังเกตรอบที่สามที่บอกว่า กระโปรงสีแดงเนาะ เสื้อสีขาว ผมยาว ผิวขาวเหมือนคนจีน ทาลิปแดงด้วย
คือถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ก็ยังคิดอยู่ ก็เหมือนค่อนข้างที่จะไม่เรียบร้อย
เจ้าหน้าที่ที่ไหนจะมาแต่งตัวใส่กระโปรงสีแดง
ค่ะพี่แจ๊คคือคือจะไม่เรียบร้อยจะฉูดฉาดเกินไปไหมล่ะแล้วนี่ก็ห้องดับจิต
จากนั้นคุณนุ้ยก็รู้สึกเขาแต่งตัวแปลกแต่ไม่ได้คิดถึงอะไรเลย
คิดว่าทำไมคนนี้เขาแบบหรือเป็นญาติอืมของใครสักคนนึงแต่เขาก็มาหาของเหมือนมาหยิบอะไรอีกละอืม
แล้วก็เข้าไป พอเข้าไปรอบนี้ก็คือรอบที่สาม
เนื่องจากเริ่มสังเกตเริ่มคิดว่า
ลักษณะแบบนี้รูปร่างหน้าตาแบบนี้
น่าจะไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาล
แล้วเขาจะเป็นใครนะคะ

จากนั้นก็เสร็จละภารกิจ
อาบน้ำแต่งตัวหวีผมปะแป้งให้คุณย่าเสร็จเรียบร้อย

เจ้าหน้าที่ก็ยกคุณย่าขึ้นไปบนเตียงนะคะ

เพราะว่ามันจะหกโมงเย็นแล้วมันมันโพเพละ
ยังไม่สามารถเคลื่อนย้ายศพออกไปที่วัดได้ล่ะ อืม
เจ้าที่บอกว่าจะทำการเก็บไว้ที่นี่ก่อนหนึ่งคืนนะคะ
คุณนุ้ยกับญาติก็โอเค
เจ้าหน้าที่ก็เอาคุณย่าขึ้นเตียงแล้วก็เข็นไป

เจ้าหน้าที่ก็เข็นเข้าไปข้างในค่ะ เจ้าหน้า เออ
ที่เข็นเข้าไปข้างในที่เป็นฉากหลบเลี่ยง ถูกต้องค่ะ ที่ผู้หญิงนั้นออกมา
พี่แจ๊ค เจ้าหน้าที่เข็นไป
มีที่เก็บอะนะ ก็เข้าไปปุ๊บกลายเป็นลิ้นชักค่ะพี่แจ๊
ลิ้นชัก เป็นช่องเลยค่ะ เป็นช่องเป็นซอง เออ
คุณนุษย์บอกว่าน่าจะสักประมาณสิบสิบกว่าช่องครับ
จากนั้นเข้าไปคุณนุ้ยก็ตกใจมากคือแบบ
มันไม่มีใครอยู่ในห้องนั้นเลยแล้วก็ห้องมันเป็นสี่เหลี่ยมแคบ
ไม่มีประตูไม่มีทางออก คือเข้าไปปุ๊บเห็นเป็นช่อง ไม่มี
เรียกว่าเป็นช่องเย็นว่าอย่างนั้นเถอะที่เอาไว้แช่ศพ
ถูกต้องค่ะพี่แจ๊คห้องเย็นเลยห้องเย็นแล้วช่องเย็น
อะไรอย่างนี้ค่ะที่เป็นแบบที่เราเคยเห็นในหนังกัน
ทีนี้พอเข้าไปปุ๊บนะคะ คุณนุ้ยแวบแรกเลยคือตกใจก่อนอืม
ผู้หญิงคนนั้นเขามั่นใจว่าไม่ได้ออกไปข้างนอก แล้วเข้ามาทำอะไรที่นี่
เข้ามาทำอะไรในห้องนี้คือแบบไม่น่าจะมีผู้เขาเรียกว่าผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่
เดินเข้ามาได้สิ่งมีชีวิตเอาลืมบอกไปว่าห้องเนี้ยเย็น
แต่ว่ารักษณะผู้หญิงคนนั้นใส่เสื้อก็คือเหมือนใส่เสื้อแขนกุดสีขาวเนาะเหมือน
ก็ไม่น่าจะอยู่ในอากาศแบบนี้ได้นานนะคะที่ช่องเนี่ยมีชื่อติดอยู่สองช่อง
อะเป็นช่องบนกับช่องล่างนะคะ เจ้าหน้าที่ก็เดินไปที่ช่องที่ไม่มีชื่อติดนะคะ
พอเข้าไปปุ๊บ อะโอเคเอาช่องนี้เป็นริมประตูเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะออกละ อืม
เปิดลิ้นชักออกมา สไลด์ออกมาพลืด เล็บแดงค่ะพี่แจ๊ค เฮ้ย
กระโปรงสีแดงค่ะ ผิวขาวเสื้อสีขาว คือช่องนั้นมีศพอยู่มี
ไม่ได้ติดชื่อเอาไว้เจ้าหน้าที่ก็เลยไม่รู้ว่าช่องนั้นมีศพ
ก็เลยดึงออกมา แต่พอสไลด์ออกมาปุ๊บคุณนุ้ยเขาก็เนื่องจากยืนอยู่ข้างหลังเจ้าหน้าที่ก็คือเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในนั้นคือแบบสตันไป
พลืดออกมาเลยแล้วแบบ จากนั้น เจ้าหน้าที่ก็โวยวาย เขาก็ตกใจว่าแบบเฮ้ย ทำไมทำงานกันช่วยอย่างเงี้ย
มีคนอยู่เขาพูดมีคนเนอะ
มีคนอยู่ทำไมทำไมไม่บอก
ทำไมมาติดชื่ออะไรอย่างเงี้ย
แต่เจ้าหน้าที่เหมือนเขามั่นใจว่าจะมีแค่สองศพ
ก็เลยเดินไปเปิดลิ้นชักอีกสองอัน
ก็คือมีมีอยู่ศพหนึ่งแล้วก็อีกอีกลิ้นชักหนึ่งคือไม่มีศพ
ก็ลักษณะเหมือนกับว่าติดชื่อผิด
แล้วก็คือถ้าไม่มีใครรู้ก็คือไม่รู้ว่า
ตัวเองอยู่ช่องไหนเหมือนจะออกไปบอกอะไรอย่างนี้ค่ะพี่แจ๊

เมื่อกี้ฉันเห็นผู้หญิงคนนี้ลักษณะแบบนี้กระโปรงแดงเดินออกมา

เพราะว่ากลัวเขาจะกลัวแบบทำงานไม่ได้
ทำงานแบบอยู่ตรงนั้นไม่ได้เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ช็อก
พอสมควรค่ะที่แบบคนตายตัวเป็นเป็นออกมาเจอตัวเป็นเป็นอีกอย่างนี้ค่ะ
คือคุณนุ้ยก็เลยแบบว่าโอเค ไม่พูดอะไรทั้งสิ้นก็คือให้คุณย่าอยู่ไป
เป็นช็อตที่แบบว่าจังหวะนรกเหมือนกันนะ
ระหว่างที่กำลังทำศพคุณย่าอยู่หางตาตอนแรกก็เห็นเหมือนกับมีคนเดินออกมา
รู้แล้วว่าเป็นคนก็คือเห็นแบบแดงแว๊บออกมา
รู้ว่าเป็นคนใส่กระโปรงสีแดงอะไม่เท่าไหร่ก็เหมือนคนคนนั้นก็เดินกลับเข้าไป
ครั้งที่สองเดินออกมาอีกเริ่มเห็นชัดขึ้นว่าอ้าวเป็นผู้หญิงนี่หว่า

พอรอบที่สามมาเห็นอีกทีหนึ่งในใจมันก็ต้องมีการฉุกคิดแล้วว่า
มันไม่ใช่เจ้าหน้าที่นะ คือคนเจ้าหน้าที่ที่ไหนจะมาแต่งตัวกระโปรงแดงซึ่งมันผิดวิสัยของคนที่ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลอยู่แล้ว ใช่ค่ะ ใช่
แต่ไอ้จังหวะนรกในที่นี้คือตอนที่เอาศพคุณย่ากลับเข้าไปเก็บที่ซองช่องใส่ศพ
แล้วเจ้าหน้าที่ไม่รู้ว่าช่องนั้นเนี่ยมีศพอยู่ดึงปลืดออกมา
สิ่งที่คุณนุ้ยเห็นคือคนนี้เดินออกมาให้ฉันเห็นอยู่เมื่อกี้ช็อกนะ
และที่สำคัญคือเขาเดินออกมาหาอะไรมาหาของบางสิ่งบางอย่างของเขา
ซึ่งอะไรก็ไม่รู้ ผมว่าเขามาหาของเขาอะ มันต้องมี ของบางอย่างที่อาจจะถูกเก็บอยู่ในตรงนั้นอะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ พี่แจ๊ค
เพราะมันต้องอยู่ใกล้กับศพ ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกัน หล่นอยู่อะไรอย่างนี้หรือ
ตรงนี้ก็คือเป็นปริศนาอยู่นะณทุกวันนี้ที่คุณนุ้ยก็ยังสงสัยว่าแล้วเขาหาอะไร
นั่นคือเรื่องที่มันเกิดขึ้นในเรียกว่าเป็นห้องดับจิตหรือว่าห้องเก็บศพก็แล้วกัน

อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนประสบการณ์ที่แบบเจอเล็กน้อยที่โรงพยาบาลเช่นเดียวกัน
แต่ว่าเป็นกับทางคุณตาค่ะอืม
ช่วงนั้นคุณตาก็โรคยอดฮิตเหมือนกันเบาหวานนะคะ
อันนี้เหตุการณ์นี้เกิดมาตั้งแต่ก็น่าจะยี่สิบปีได้ละค่ะประมาณอ่า
โรงพยาบาลนี้คุณตาคุณตาจะป่วยเป็นเบาหวานแล้วเข้าออกโรงพยาบาลเช่นนี้อยู่เหมือนกัน
รอบแรกนี่คือตัดนิ้วเท้านะคะ
ตัดไปสักหนึ่งนิ้วสองนิ้วอะไรอย่างนี้ค่ะตัดไปเรื่อย
จนตอนหลังเนี่ยเวลาก็ผ่านไปเนี่ยค่ะสองสามปีเข้าเข้าออกออกโรงพยาบาล
จนกระทั่ง รอบสุดท้ายคือตัดขานะคะ
ตัดขาไปถึงหัวเข่า
โรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลรัฐบาลนะคะ
ก็ได้ทำการทางญาติก็ได้ทำการจองห้องพิเศษเอาไว้นะคะ

ทีนี้ห้องพิเศษนี้คือต้องจอง
เพราะว่าเนื่องจากโรงพยาบาลรัฐก็จะเต็มอยู่บ่อยนะคะ
เนื่องจากห้องเขาก็ไม่ได้แบบมีพอเพียง
ระหว่างรอห้องพิเศษเนี่ยคุณตาโดนตัดขาแล้วยังไงก็จะต้องพักที่โรงพยาบาลนะคะ
ด้วยความที่เขาก็ให้ปลอดเชื้อพอสมควร
จะไปอยู่ห้องรวมก็ก็กลัวจะเป็นห่วงอายุมากด้วย

ก็เลยที่โรงพยาบาลแห่งนี้เขาก็จะมีตึกเก่าค่ะพี่แจ๊ค
เป็นตึกเก่าแก่ของเขาเหมือนตึกแรกของเขาอะค่ะ
จะมีห้องอยู่ว่างอยู่ห้องหนึ่ง
แต่คิดว่าน่าจะเป็นห้องที่แบบทำงานเก่า
เพราะว่ามีตู้เอกสารเก่านะคะพี่แจ๊ค
เน้นย้ำว่าเก่าเพราะสนิมขึ้นเลย

เพราะว่าเพราะว่าเขาจะมีเหมือนกับอืม
เป็นโต๊ะไม้ที่แบบเหมือนห้องพักครูอะค่ะสมัยก่อนเนอะ
อันนี้คืออยู่ครึ่งหนึ่งครึ่งหน้านะคะ
ก็จะมีฉากกั้นนิดนึงนะคะ
ฉากกั้นแล้วก็จะมีเตียงผู้ป่วย

ได้นอนนอนเฝ้ากันนะคะ
ทีนี้คุณตาก็นอนอยู่บนเตียงนั้น
ข้างหน้าห้องต้องอธิบายลักษณะว่า
เป็นห้องที่ติดริมทางเดิน
แต่ริมทางเดินนี้คือจะยาวแบบยาวมาก
แล้วก็เวลานั้นเนี่ยน่าจะประมาณสักหกโมงเย็นนะคะ
สลัวแบบโพเพแล้วก็ไฟเนี่ย
กึ่งคาบเกี่ยวอยู่ระหว่างจะเปิดหรือไม่เปิดดีตรงทางเดิน

ก็จะเป็นน่าจะเป็นคุณป้านอนเฝ้าอยู่
แล้วทีนี้พอหลังจากนั้นนะคะ
ก๊อกก๊อกก๊อก แต่ลืมบอกว่าประตูนะคะ
เขายกพื้นสูงถึงประมาณข้อเท้าของคนอะพี่แจ๊ค

ใครมายืนอะเคาะเนี่ยลักษณะเคาะใกล้ขนาดเนี้ยต้องเห็นเท้าละนะคะ
เคาะก๊อกก๊อกก๊อก ญาติก็รีบลุกไปดู แล้วก็เปิด
มองไปซ้ายขวาไม่มีคนนะคะไม่มีคน
หรือว่าหูฝาดหรือว่าจะเป็นเขาเคาะห้องอื่น
คิดว่าสงสัยมีห้องอื่นอีกที่เป็นทำห้องพักแบบเนี้ยนะคะ
ก็ไม่ได้สนใจก็มานอนก็เคาะอีกแล้วค่ะพี่แจ๊คสักระยะหนึ่ง
ก๊อกก๊อกก๊อกประตูเขาจะเป็นลักษณะประตูไม้ที่โปร่งค่ะพี่แจ๊ค
ไม่ใช่ประตูแบบทึบเหมือนสมัยนี้นะคะแบบประตูไม้อัดโปร่ง
ก็รอสักพักหนึ่งหรือพยาบาลจะเข้ามาก็ไม่มีขาคนนะคะก็ไม่เห็นขาคนอีก
เปิดประตูไปอีกก็ไม่มีใครจนก็เจอผัดผัดหมุนเวียนกันเจออย่างเงี้ย
อยู่บ่อยครั้ง จากหนึ่งวันเป็นสองวันสองวันเป็นสามวันก็จะมีคนเคาะทุกวัน
ขาไม่มีไม่เห็นขาออกไปก็ไม่เจอใครจนกระทั่งมีอยู่คืนนึง
คุณตาก็นอนอยู่ ทีนี้กลางดึก ก็นอนแล้วก็ญาติก็ หลับอยู่
ได้ยินเสียงปลายเสียงว่าเคาะก๊อกก๊อกก๊อกแต่มันดึกมันมืดมากแล้วค่ะ
น่าจะหลังเที่ยงคืนได้ค่ะพี่แจ๊คใครจะมาเคาะค่ะแล้วตรงนั้นน่ะ
มันไม่ใช่ทางผ่านของของใครเลยมันเป็นอะไรที่แบบ
เคยเป็นสำนักงานเก่าแล้ว ตอนนี้คืออาจจะมีบางห้องเปิดอยู่
แต่เก็บแค่ของครับเท่านั้นเองอะค่ะก็คือพอญาติลืมตาขึ้นมา
ก็ไม่มีขาแต่คุณตาคือนอนตาค้างมองแบบกลัวพูดไม่ได้
แบบเพราะตอนนั้นคุณตาก็จะเริ่มไม่พูดแล้ว ก็เหมือนกลัวแบบ
เหมือนตกใจสุดขีดไม่พูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ก็เลยคิดว่าไม่ปกติละ
อาจจะมีอะไรแน่เลยเพราะว่าเนื่องจากมาเคาะทุกวันแล้วก็ขาไม่มี
แล้วคนป่วยก็ตกใจจนจะช็อกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้ทำการขอย้ายขึ้นไปข้างบนนะคะ
ชั้นสี่ก็ได้ห้องละก็เป็นพิเศษสี่เตียงนะคะห้องพิเศษสี่เตียงก็จะมีคนผู้ป่วยอยู่แค่สองเตียง
คุณตาหนึ่งเตียงแล้วก็อีกเตียงหนึ่งเป็นคุณลุงท่านหนึ่ง ก็จะมีคุณป้ามาเฝ้าคุณลุงนะคะเฝ้าทุกวัน
คุณตาก็อยู่โรงพยาบาลเนี่ยค่อนข้างที่จะสักระยะหนึ่งก็ถามว่านานไหมก็นานอยู่เหมือนกัน
เพราะว่าสักสามสี่เดือนได้นะคะ คุณป้าคนนี้จะบอกว่าได้ยินเสียงเหมือนวัวมาร้องที่เตียงคุณตาอยู่บ่อย
แต่เมื่อก่อนเขาได้ยินแล้วเขาก็ไม่ได้พูดอะไรนะคะ
กลายเป็นว่าคุณป้าที่เขามาเฝ้าคุณลุงที่เตียงข้างกันเนี่ยเขาบอกว่าตอนที่เขาเฝ้าตอนดึกได้ยินเสียงเหมือนเสียงวัว มาร้องที่เตียงของคุณตา
ทุกคืน ทุกคืนเกือบทุกคืน

ใช่ค่ะใครจะมาเปิดเสียงวัวดึกดึกดื่นอะไรอย่างเงี้ยพี่แจ๊คจนกระทั่งจะถึงวาระสุดท้ายของคุณตาแล้วค่ะ ก็คุณตาใกล้จะจากไปละน่าจะไม่ถึงอาทิตย์นะคะ คุณป้าก็ได้ ได้ยินดัง
ชัดมากเลยจน ทนไม่ไหว เดินมา บอกญาตินะคะที่เตียง เออไม่ทราบว่าเปิดเพลงหรือว่าเปิดอะไร ที่เป็นเสียงวัวไหม อืมอืม
แต่ได้ยินเสียงวัวเนี่ยมันร้องที่เตียงตาเนี่ยประจำเลย อืม
แต่คืนนี้หนักสุด นะคะคือมาชะโงกตอนกลางคืนเลยนะคะ
ทนไม่ไหว ญาติก็หลับ เอาคุณตาก็นอนวิทยุอะไรก็ไม่ได้เปิด
ก็แบบร้องชัดมากร้องเหมือนทุกข์ทรมานนะคะ คุณน่าจะเป็นคุณป้า
ไม่แน่ใจเป็นญาติที่เฝ้า ก็เลยก็ได้บอกว่า เออไม่มีนะ
เสียงวัวอะไรมันไม่ไม่มีใครเปิดไม่มีอะไร บอกไปว่ามันไม่มีใครหรอก
เสียงวัว ซึ่งซึ่งถามว่ากลัวไหมกลัวนะคะ ที่กลัวเนี่ย
ก็เพราะว่าย้อนนึกไปถึงสมัยที่คุณตาหนุ่มๆคุณตาทำงานเป็นคนฆ่าวัวนะคะ อืมอืม
ทำงานโรงฆ่าสัตว์ครับด้วยความแบบจำเป็นลูกเยอะอืมลูกสิบหกคนครับ
ก็เลยจำเป็นจะต้องทำทุกอย่างทำงานแม้กระทั่งเป็นคนเข้าวัวคุณตาก็คือไม่อยากทำเลย
สิ่งที่คุณตาคิดก็คือไม่ไม่อยากทำในสิ่งเนี้ยแต่มันจำเป็นจะต้องทำ ครับ
ทุกครั้งที่ไปเชือดวัวตัดขา นะคะพี่แจ๊คก็คือเนี่ย อืม
ก็มีวัวมาร้องที่เตียง จนกระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิตเนี่ยค่ะ
คือทางญาติเนี่ยเขาคิดว่าเฮ้ยสมัยตอนคุณตาหนุ่มเนี่ย
คือคุณตาเขาเคยเป็นคนเชื่อตัวอยู่โรงฆ่าสัตว์มาก่อน
เป็นเพราะว่าเนี่ยถึงวาระสุดท้ายของคุณตาสัตว์ที่เขาเคยเชื่อดเคยฆ่าไป
ก็เหมือนจะมาร้องหรือมาทำอะไรบางอย่างกับคุณตา
เพื่อเป็นเรื่องของเวรกรรมบาปบุญคุณโทษอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ เออ ค่ะ
แต่ทั้งหมดเลยนะผมเข้าใจนะเรื่องของอาชีพที่บางคนเขาเลือกไม่ได้หรอก
มันมีอะไรทำที่มันได้เงินมันก็ต้องทำ แต่บางอาชีพที่เขาลงมือทำไปแล้วอะครับ ใช่ค่ะ
มันก็เป็นการไปฆ่าสัตว์เบียดเบียนชีวิตคนอื่นค่ะแต่ทั้งหมดเลยครับ
เรื่องที่มันเกิดขึ้นในโรงพยาบาลนะนะมันเป็นสถานที่ที่มันเกิดแก่เจ็บตาย
เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปหาเลยครับว่าเหตุผลต่างมันเกิดขึ้นจากอะไร
เรารู้อยู่แล้วว่าทุกสถานที่ทุกซอกทุกหลืบทุกมุมของโรงพยาบาลอะ ใช่
มันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นแน่อยู่ที่ว่าใครจะเจอแบบไหนซะมากกว่า
เอาละฮะคืนนี้สถานีผีดุของเราครับขอบคุณแขกรับเชิญนะครับ
คุณระดาที่มาเล่าเรื่องประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะฮะขอบพระคุณคุณระดามากๆนะครับ
แล้วก็ครั้งหน้าครับสถานีผีดุของเราแขกรับเชิญจะเป็นใครที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
ให้พวกเราได้รับฟังกันพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ
จะได้ไม่พลาดในตอนที่เราทำการออกอากาศแบบพรีเมียกัน
ทุกคืนวันศุกร์สี่ทุ่มตรงครับ
วันนี้ผมแล้วก็ทีมงานลาทุกท่านไปก่อนนะครับ

เจอกันใหม่วันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้ว
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับ